ไปดูเรื่องราวของสองแก๊งใหญ่ครับ

เขาก็ไปยิงกันกลางเมืองคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าสองแก๊งนี้เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน

วันนี้ก็เข้าไปพบตำรวจแล้วนะครับ
ผลตำรวจโทมรณสินผู้สามระนะครับ

แถลงข่าวความคืบหน้าคดีแก๊งอ้วนเซ็นตึง
กับแก๊งศักดิ์ผาสุกขับรถเก๋งไล่ยิงกัน

ก็ทำให้รถของชาวบ้านโดนลูกหลงไปสี่คันนะครับ
เราเคยนำเสนอข่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็มีรปภถูกกระสุนเฉียวเสื้อขาดด้วย
โชคดีไม่ได้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
โดยชุดสืบสวนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคนครับ
เป็นผู้ต้องหาที่อยู่กันในแก๊งอ้วนเซียงตึงสามคน

แล้วก็นายเอกรัฐนพรัชอายุยี่สิบสี่ปี
ขณะที่แก๊งศักดิ์พาสุกนั้นถูกจับได้สองคนครับ
คือนายเกรียงศักดิธีรชัยอายุสามสิบห้าปี
นายรัชพลรัฐชัยครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็มีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่ชื่อว่าตุ๊ก็ยังคงติดตามกันอยู่นะครับ
เพื่อจับกลุ่มให้ได้ซึ่งตำรวจเองเป็นตำรวจภูทรภาคเก้าเองก็ไม่ได้นำตัวไปร่วมแถลงข่าวแต่อย่างใดนะครับ
พร้อมกันนี้ก็ยังสามารถยึดเป็นอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรได้ สอง กระบอก
พร้อมกระสุนสิบแปดนัดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันก่อเหตุค่ะ
พลตำรวจโทรณสินผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็เปิดเผยว่า
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งห้าคน ก็มีทั้งรับสารภาพและปฏิเสธข้อกล่าวหาค่ะ
บางคนเนี่ยสารภาพเกินจริงด้วย ซึ่งพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานชัดเจนที่สามารถเอาผิดผู้ก่อเหตุได้
และอาจจะออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
เพราะว่าจากการตรวจสอบพบว่าในคืนเกิดเหตุมีผู้นั่งอยู่ในรถเนี่ยมากกว่า ห้า คนค่ะ
และพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่านายสุเชษหรืออ้วนซินตึ้งเนี่ยหัวหน้าแก๊งนี้แล้วก็นายเกรียงศักดิ์หรือว่าศักดิ์ผาสุก

เขาเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนคุณ
มันก็เข้าข่ายเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเหมือนกันนะฮะ

แต่ว่าผิดใจกันกับเรื่องของผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตความรักของอ้วนเสียงตึง
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้กลับไปคบหา
รักไข้กันกับศักดิ์ผาสุกนั่นเอง
แน่นอนมันเป็นเขาเรียกว่าคือผู้ชายเนี่ย

ก็เลยมีการท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊คว่า

คือพยายามฆ่ามีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้าน

ซึ่งอาจแจ้งข้อหาแจ้งความเท็จกับผู้ต้องหา

คำให้การพบว่าบางคนมีพิรุษ
เข้าข่ายไปรับผิดแทนนะครับ
พนักงานสอบสวนก็เตรียมสอบประวัติผู้ต้องหา
ทั้งหมดย้อนหลังว่าเคยมีคดีหรือเปล่า
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่

ไปใช้ก่อเหตุด้วยหรือเปล่า
สุดท้ายก็เรื่องของผู้หญิงนะฮะ